ที่ขนส่งยโสธรฮะปรากฏว่าผู้ชายคนนี้
ทำไมจู่มาแก้ผ้าแก้ผ่อนแบบนี้ล่ะพี่

เจ้าหน้าที่เอ่ยชาวบ้านเอ่ยประชาชนตกใจฮะ
เช้าที่ผ่านมาขนส่งยโสธรครับ อึ้งเลย
พี่ผู้ชายคนนี้จู่ลุกขึ้นถอดเสื้อถอดกางเกงครับ

พี่วินเอเขารับเป็นด่านหน้าก่อนในการพูดคุย

กล่อมอยู่นานกว่าเขาจะยอมหยิบเสื้อหยิบกางเกง

นี่คุณชื่ออะไรเนี่ยจะไปไหนทำไมทำแบบนี้ล่ะเนี่ย
เขาพูดแต่บอกว่ามันร้อนมันร้อนมันร้อน

ชื่อว่านายวิรุธอายุสามสิบแปดเป็นคนยโสธรนั่นแหละครับ
ชาวบ้านบอกว่าเห็นเข้ามาที่ขนส่งยโสธรตั้งแต่เช้าตรู่แล้วนะฮะ
แล้วสายๆเนี่ยแดดเริ่มร้อนอยู่ๆก็ถอดเสื้อผ้าเฉยเลย
ตำรวจเองก็เลยต้องรีบประสานครอบครัวแล้วก็ส่งกลับบ้าน
ตามที่อยู่ที่ระบุไว้ในบัตรประชาชน

ไปถอนในบ้านดีกว่า เออร้อนมันก็ไม่ได้นะคะ